น้ำตกสวยใสมากธรรมชาติดีที่สุดเลยแม่
มาเที่ยวน้ำตกหน้าฝนยังไงก็คงต้องระมัดระวังกันนิดนึง
เห็นน้ำใสแบบนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนดูท่าจะเบาบางกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าอย่าได้ประมาทไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบางพื้นที่ก็ยังคงจะมีฝนตก
วันนี้มีภาคใต้และภาคเหนือเล็กน้อยนะคะ
กลุ่มเมฆฝนกระจายปกคลุมเป็นหย่อมในหลายจุดของประเทศไทยนะคะ
ภาคใต้ก็จะมีกลุ่มฝนเนี่ยที่ปกคลุมกันหนาแน่นหน่อยนะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากในช่วงของบ่ายสามวันนี้ค่ะ
เนื่องจากว่ามีห่อมฝนสัญลักษณ์รูปตัวแอลอยู่บริเวณตอนล่างของประเทศไทยนะคะ
บริเวณดังกล่าวก็จะมีฝนตกรวมทั้งมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดมาตามเส้นแนวพันแปดนี้ด้วยค่ะ
ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าตอนที่ฝนไม่ตกทำไมมันรู้สึกอ้าวร้อนชื้น

ช่วงเช้าแบบนี้ค่ะอากาศมันมีความชื้นสะสมอยู่
พอสายไปแล้วเจอแดดแดดกับชื้นเจอกันโอ้โหอบเซาหน้าดีนี่เอง
ก็เลยรู้สึกอบอ้าวขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
สีเขียวนี่คือเริ่มที่จะลดความชื้นลง
มาดูโมเดลของเรื่องอากาศความร้อนกันบ้างนะคะ
เช้าเช้าก็ยังพอทนได้แล้วค่ะ
หลังเที่ยงไปแล้วช่วงสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
นี่เป็นช่วงสะสมความร้อนจะเห็นว่าสีแดงเข้มนี้คือมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
พอร้อนชื้นเจอกับลมโอ้โหเป็นการก่อเมฆ
แล้วก็ทำให้เกิดฝนบริเวณไหนบ้างคะ
สังเกตนะคะว่าจะเป็นตามพื้นที่สีฟ้าหรือว่าสีเหลืองไปถึงเขียวค่ะ
ถ้าเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยจะมีโอกาสตกมากหน่อย
เพราะเป็นเวลาที่สะสมปัจจัยการก่อฝน

สักบ่ายสามจะเห็นว่าแถบจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะมีกลุ่มฝนเกาะกลุ่มกันหนาแน่นกว่าพื้นที่อื่น
นอกเหนือจากนั้นก็ตกกระจายกันไป
แล้วก็อาจจะเตือนภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่
ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนตกน้ำท่วมสะสมน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ามีข่าวเศร้าคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกลงมานะคะเจอโลมาเกยตื้นนะคะ
ก็เป็นข่าวที่แหม่น่าเศร้าสลดสำหรับคนที่รักสัตว์ด้วยเหมือนกัน
ใช่โลมาหรือว่าใช่วานหรือตัวอะไรก็แล้ว
แต่เราก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยต้องเฝ้าระวังนะคะ
เพราะว่าล่าสุด มีเหตุเศร้าเกิดขึ้นโลมาปากขวดลอยตายเกยชายหาดที่บ้านโพทะเลงาม
อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชตัวยาวประมาณสองเมตรค่ะ
ไม่มีบาดแผลนะคะเชื่อว่ามันน่าจะป่วยตาย
ชาวบ้านบอกว่าโลมาตัวนี้น่าจะเป็นสมาชิกฝูงโลมาที่มาว่ายน้ำ
เล่นคู่กับเรือประมงชาวบ้าน ส่วนการตายของมันก็สะท้อนถึงระบบนิเวศทางทะเล
ที่อาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ ไปที่ชลบุรีค่ะชาวบ้านแจ้งว่าพบคราบน้ำมัน
ลอยติดชายทะเลที่บริเวณอ่าวอุดมตำบลทุ่งสุขลาที่อำเภอศรีราชานะคะพบคราบน้ำมันสีดำถูกคลื่นซัดลอยมาติดที่ชายหาดเป็นแนวยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นน้ำมันจากที่ไหนซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและเร่งดูดคราบน้ำมันและเก็บขยะออกมาจากผิวน้ำ
จากนั้นก็จะตรวจสอบหาเรือต้นต่อที่ปล่อยลงไปในทะเลอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังค่ะ
ยังไม่มีฝนตกหนัก จนกระทั่งว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันแต่การที่มีฝนตกเล็กๆน้อยๆแล้วกลายเป็นตกสะสมนี่แหละค่ะ
อันตรายใครที่อยู่พื้นที่ที่ใกล้กับที่ลาดเชิงเขาหรือว่าใกล้กับภูเขาเนี่ยระมัดระวังกันหน่อย
ถ้าบางทีลงเล่นน้ำถ้าได้ยินเสียงดังโครมคลามเปราะเปรี้ยมาหรือว่าสีน้ำเปลี่ยนเนี่ยต้องรีบวิ่งเลยนะคะ
ดิฉันเองก็อยู่แถวนี้นานและถ่ายรูปซะจนเพลินเลยค่ะคุณผู้ชมยังไงขอตัวก่อนนะคะ
กลัวจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันค่ะลาไปก่อนแล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ